กรณีการเสียชีวิตปริศนาของหลายศพที่หลายครอบครัวนั้นก็ยังคงคาใจนะฮะ

บิ๊กโจ๊กนะครับเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี
ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์นะครับว่าเดี๋ยวกำลังตรวจสอบรายละเอียด
วันนี้น่าจะเจอหลักฐานพยานเพิ่มมากขึ้น
เร็วนี้อาจจะมีการแจ้งข้อหากับคนที่มีส่วนรู้เห็นสมรู้ร่วมคิด

ถ้าเกิดเป็นคนใกล้ชิดมีส่วนรู้เห็นจะเป็นใครได้บ้าง

ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนกับการกรณีการตายของสารวัตรปูที่นครปฐม
แสดงว่าตอนนี้คือโดนเรื่องฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ยสองคดีแล้วนะ
หนึ่งคือเรื่องก้อยและสองคือสารวัตรปูนะ

ทีนี้ระหว่างที่จะรอความคืบหน้าเพราะว่าเพิ่งประชุมกันเมื่อเช้าของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะฮะ
มาดูข้อมูลตรงนี้หน่อยครับเหยื่อผู้เสียชีวิตรายที่สิบสาม
คนที่ชื่อหนิมอะ คนที่ชื่อหนิมที่ เสียชีวิตที่มุกดาหารนะครับนางสาวสาวิตรีหรือหนิมอายุสี่สิบ อ่าเมื่อกี้เล่าไป ค่ะ
เธอเป็นแม่ลูกอ่อนที่พี่น้ำแข็งเล่าบอกว่าเพิ่งจะคลอดลูกได้แค่เดือนเศษ

แล้วก็ไปรู้จักกับแอมผ่านวงแชร์ออนไลน์

แล้วก็เสียชีวิต ยี่สิบห้า พฤศจิกาปี หกสาม
ใช่แต่ทีนี้คือด้วยความที่เป็นแม่ลูกอ่อนไงก็ห่วงเรื่องแบบหุ่นมันยังไม่กลับเข้าที่
แต่แหมคุณผู้ชมคลอดลูกได้เดือนเดียวก็กังวลเรื่องอ้วนอ้วนนี่แหละ
จนพอคุยกับแอมแอมก็เอ้ยเดี๋ยวมียาส่งมาให้
รอบแรกส่งมาน่ะยามันเยิ้ม
แล้วหลังจากนั้นอีกสองวันส่งมาให้อีกรอบนึงแล้วรอบนี้หนิมกิน

กินยาลดน้ำหนักที่ได้รับคำแนะนำจากแอมแล้วก็มีอาการแปลกๆและสุดท้ายก็พบว่าเสียชีวิต
วันนี้นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ บ้านญาติของหนิมครับที่มุกดาหารค่ะ
ไปเจอกับเพื่อนบ้าน ป้าอุราพรครับ
ป้าอุราพรเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ไปเจอหนิมในช่วงเย็นวันที่เกิดเรื่องคือ ยี่สิบห้า พฤศจิกาปี หกสาม
ป้าเล่าให้ฟังบอกว่าเย็นวันนั้นได้รับโทรศัพท์จากญาติของหนิม
บอกว่าไปช่วยดูหน่อยหนิมเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้
คือแฟนนิมเขาโทรหาแล้วไม่รับสายเลย
แฟนของหนิมก็คือตำรวจที่เป็นตมอยู่บึงกาลใช่ไหมฮะ
ที่มาให้ปากคำกับตำรวจด้วยเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ
โทรหาเมียเท่าไหร่เมียก็ไม่รับสาย

นิมนอนตะแคงแล้วเขาสาธิตแบบนี้ฮะพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
เนี่ยสาธิตนอนตะแคงนะ
แล้วผมมาปกที่หน้ามาบังอยู่ที่หน้า
แล้วนอนอยู่บนที่นอนลักษณะเหมือนคนธาตุแตก

อึลาดเลอะเต็มเตียงไปหมดเลย
พยายามเรียกหนิมเรียกเท่าไหร่
ก็ไม่ตอบสนองครับ
ก็เห็นแกนอนนอนตะแคง ผมปกหน้าอยู่ก็เลย
เอามือนี่รับแกขึ้นมานอนบนตัก

เพราะว่าประมาณถึงไม่ยี่สิบกว่านาที
เสียนี่ประมาณนี้แหละค่ะคิดเลยไม่คิดว่าโดนยาคิดว่าแกน่ะเป็นลูกอ่อนไง
เป็นแม่ลูกอ่อนคงจะทานกับข้าวผิดไง
คุณผู้ชมคะทีนี้เราก็ต้องมารอดูแหละ
เพราะว่าทางรองโจ๊กบอกว่าวันนี้น่าจะมีการสรุปหลายอย่าง
แล้วก็มีความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วยเอาขอเวลาตำรวจทำงานหน่อย
เราก็รอนะจริงร้องแต่ช่วงประมาณสิบโมง

โจ๊กตอนนี้ค่ะตัวอยู่ที่เยอรมนี

แต่ก็มีการซูมใช้ระบบซูมคุยวีดีโอคอลผ่านมาเนี่ยนะคะ
แล้วบรรยากาศที่สโมสรตำรวจเมื่อช่วงเช้าเนี่ย
เราไปสำรวจตรวจสอบดู
พนักงานสืบสวนสอบสวนคดีของแอม
ในแต่ละท้องที่ตำรวจภูทรภาค
เจ็ด จากจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนครปฐม

ที่ประชุมผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสนะคะ
แล้วก็มีรายงานด้วยบอกว่าวันนี้
พยานแวดล้อมผลการสอบปากคำแพทย์ทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นเคสที่ผ่าศพไม่ผ่าศพ
การสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวมถึงผลทางนิติวิทยาศาสตร์
จากการตรวจวัตถุพยานที่เก็บได้
ไม่ว่าจะเป็นในรถยนต์ของทางฝั่งคนตาย
รถยนต์ของผู้ต้องหาบ้านผู้ต้องหาบ้านพี่สาว
เอาทั้งหมดนี่แหละค่ะมาหารือ
เพื่อพิจารณาว่าคดีนี้จะมีไหม
จะมีคนอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนรู้เห็นไหม
แล้วจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกไหม
แต่ว่าข้อมูลหนึ่งที่รองโจ๊กให้สัมภาษณ์

รองโจ๊กก็พูดประเด็นนี้ไว้ด้วยนะคะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลเพราะ
คนใกล้ตัวอาจจะมีส่วนรู้เห็นด้วย

แล้วจะมีการออกหมายจับเพิ่มคือใครบ้าง ค่ะ
รวมถึงจะแจ้งข้อหาเพิ่มกับแอมข้อหาใดได้อีกบ้าง

เพราะว่าอย่างเช่นนอกจากฆ่าโดยเจตนาแล้ว
มันจะมีเรื่องของทรัพย์ของผู้ตายที่ตกเป็นเหยื่อไง
ทรัพย์ต่างไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เอ่ยเงินทองต่าง
เพราะว่าแอมเนี่ยก็จะตกอยู่ในฐานะเป็นลูกหนี้ถูกไหม

เป็นคนที่เอาเงินมาให้แอมในการลงทุน
เอาเงินมาให้แอมในการหยิบยืมต่าง
ดังนั้นข้อหาอื่นใดเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามเพิ่มเติม
เมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นคืนที่สองแล้วนะคะ
ที่แอมนอนอยู่ในห้องขัง
เราก็เลยไปคุยคุยกับทางผอทันทะสถานหญิงกลางค่ะ
ผอโสรยาฤทธิอาราม
ก็ถามแหละว่าความเป็นอยู่ในเรือนจำในคืนที่สองของแอมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้มีญาติติดต่อขอเข้าเยี่ยมนะคะ
มีคนเดียวที่เยี่ยมคุณผู้ชมคงเดาได้ว่าคือใคร

ทนายความนางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์นะคะที่เข้าเยี่ยมแอม
แล้วถามว่าอยู่มาสองคืนแล้วเนี่ยเป็นยังไงวันนี้

ก็สามารถปรับตัวได้ดีขึ้นกว่าวันแรกนะคะ
อยู่กับผู้ต้องขังรายอื่นในห้องกักโรค
ซึ่งจากที่ทีมสหวิชาชีพ แล้วก็นักจิตวิทยาของเรือนจำสังเกตเนี่ยก็เห็นว่าแอมเนี่ยเริ่มคุยกับผู้ต้องขังรายอื่นๆบ้างแล้ว การคุยกับคนอื่นก็ทำให้ลดความเครียดได้น้อยลงนะคะ แต่ก็ยังมีความวิตกกัง
อยู่หลังจากที่มีการผ่านมาตรการควบคุมเฝ้าระวัง
กฎสาธารณสุขเอาง่ายก็คือตอนแรกต้องอยู่ห้องแยกก่อน
หลังจากนั้นพอครบแล้วก็จะย้ายไปสู่แดนแรกรับได้ปกติ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติของเรือนจำ
ไม่ได้รับสิทธิพิเศษอะไร
แต่ทีนี้ค่ะด้วยความที่คืนแรกที่เธอเข้าไปในเรือนจำ
มันก็มีข่าวออกมาไงว่าต้องอะไรนะเอาตัวส่งโรงพยาบาลราชธรรมตอนสี่ทุ่ม

ยังมีเขาเรียกว่าอาการความดันสูงจะส่งผลกับลูกในท้องหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้เธอท้องสี่เดือนนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ทางสูตินารีแพทย์มีการเช็คอาการ

แต่ก็ต้องตรวจเรื่องการเต้นของหัวใจของเด็กในท้องด้วย
ปรากฏว่าพอตรวจแล้วปั๊บสัญญาณชีพของเด็กปกติค่ะ
ดังนั้นแปลว่าความดันสูงความเครียดที่ตัวแม่เด็กมีตอนนี้
มันไม่ได้กระทบกับลูกในท้องนะคะ
แล้วอีกประเด็นนึงนะคุณคิงคุณผู้ชม

เพราะว่าเมื่อวานนี้พอเราฟังรายงานข่าว
ของทางอธิบดีกรมราชธรรมเนี่ย
ท่านบอกว่าจากข้อมูลแอมเคยมีประวัติ
ของการเข้ารับการรักษาอาการด้านจิตเวช
ที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
หลังจากนั้นช่วงสองปีหลังนี่ขาดการรักษาอย่างต่อเนื่อง
ประเด็นตรงนี้ถึงแม้ว่าทนายความของแอมจะมาบอกว่า
ไม่ได้เป็นผู้ป่วยจิตแต่คนที่เป็นผู้ป่วยจิตคือก้อย
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอดูนะ
เพราะว่าต้องคุยกับแพทย์ที่เคยให้การรักษา
แล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าอาการจิตเวทที่ว่า
มันคือถึงขั้นไหนยังไงบ้าง
ดังนั้นในวันนี้ไฮไลท์สำคัญก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตามแหละ
ประเด็นสำคัญคือท่านรองโจ๊กจะเปิดชื่อ
คนที่อาจจะมีส่วนสมรู้ร่วมคิด
กับกรณีของแอมหรือไม่อย่างไร

ว่าตอนนี้คนใกล้ชิดคนรอบตัวเนี่ย

รอความชัดเจนและหลักฐานพยาน
ที่รัดกลุ่มจากทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ระหว่างนี้ครับสื่อต่างประเทศเองก็เกาะติด
แล้วก็รายงานข่าวนี้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
เพราะว่าก็เป็นข่าวที่โด่งดังไปทั่วประเทศ

หญิงไทยตกเป็นผู้ต้องหาสังหาร สิบสาม ศพด้วยยาพิษยนาย
กรุงเทพเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ

รายงานข่าวระบุว่าญาติของเหยื่อที่เสียชีวิตรายหนึ่งตั้งข้อสงสัย
เพราะเป็นการเสียชีวิตระหว่างร่วมทริปกับแอม
ก็เลยมีการร้องทุกข์กับตำรวจกองปราบ

จนกระทั่งผลชนสูตรของศพจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ

ก็เลยเป็นที่มาของการรวบรวมหลักฐานพยานขอสารออกหมายจับแอม
และแจ้งข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน

พบว่ามีเหยื่อที่น่าจะเข้าข่ายถูกวางยาฆาตกรรมอีกกว่าสิบศพ
และมีความผัวพันเกี่ยวกับการกู้ยืมเงิน
รับจำนำรถจำนำที่ดินวงแชร์
หญิงไทยถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยไซยาไนด์
ขณะที่พบจำนวนเหยื่อเพิ่มขึ้นเรื่อย
ด้านตำรวจขยายวงสืบสวนพบเหยื่อเพิ่มขึ้นเป็น สิบสาม ศพแล้ว
โดยผู้ต้องหาเป็นอดีตเมียของตำรวจอาวุโส
และก่อเหตุในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา
มีการเสนอข่าวคดีของแอมเช่นเดียวกัน
เนื่องจากว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญนะฮะ
มีเนื้อหาการรายงานความเป็นไปของคดีเช่นเดียวกับสื่อหลักอื่น
ซึ่งความคืบหน้าล่าสุด ในการสืบสวนสอบสวนของตำรวจไทยจะเป็นอย่างไร
เขาก็จะเกาะติดเช่นเดียวกันก็จะเห็นเลยคือทั่วทุกมุมโลกฮะ
ในซีกโลกของตะวันตกเอยยุโรปเอยในเอเชียเอยหรือว่าโลกอาหรับเอย
ทุกคนต่างสนใจในคดีนี้ทั้งสิ้นครับ
ใช่ค่ะกลายเป็นคดีใหญ่จริงคุณผู้ชมเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเนี่ย
เกาะติดไปพร้อมๆกันกับไทยรัฐทีวีนะคะ